ฉันเชื่อแบบนี้นะคะเคยเห็นไหมสาราวิบวับจินตนาการสาราวัด
แล้วจินตนาการไฟดิสโกเทคที่เราเคยไปไปเห็นมานะคะนั่นแหละค่ะมันอยู่ในวัด ครับ
พอมันเกิดคลิปแบบนี้คุณกลายเป็นว่าชาวเน็ตส่วนหนึ่งก็บอกว่าตลกดี
ชาวเน็ตส่วนหนึ่งก็บอกว่ามันไม่เหมาะสมนะการทำวัดเย็นสาราวัดแล้วมาเปิดเพลง
เพลงผมวิบวิบวิบวิบวับอะไรแบบนี้คือมันไม่เหมาะสม
แต่คุณผู้ชมค่ะขอร้องว่าฟังเรื่องราวให้จบก่อนที่จะไปวิจารณ์
เพราะลึกแล้วมันมีอะไรอยู่ใต้พรมนะคะเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
สูมีบ่ ไฟตกหมดวัด กะพริบกะพับหมดมื้อยังคืน ห่าทื่นมึงเอ้ย Man, she love drip เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะ เอาละครับพี่น้องครับท่านที่อยู่ข้างในนะครับเข้ามาข้างนอกเออข้างนอกเข้ามาข้างใน ตอนนี้นะครับเราเลยทำวัดเย็นกันนะครับ ในตอนนี้ดูสิครับวิบวับวิบวับไปทั้งศาลา

ศาลาวัดเราวิบวับวิบวับ ส่องประกายสะท้อนให้วิบวับระยิบระยับกับความฝันดังดวงดาวทั้งหลายในโลกนี้ อนาคตยังรออยู่ตรงนั้น อย่างที่ฝันที่วาดไว้จะวิ่งออกไปไขว่คว้าให้ได้สักทีได้พบ หนึ่งสองสาม โอ้โห
คนชื่นชมบอกว่าตลกดีก็มีนะคะ
แต่ว่าข้อมูลลึกเนี่ยความจริงมันเป็นยังไงเนี่ย

เป็นเพลงในแอปพลิเคชันไม่ใช่ว่าที่วัดเปิดเพลงแบบนี้นะคะ

นี่คือกิจกรรมการทำวัดเย็น

ทุ่งสนุนรัตนาราม
ที่อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ส่งไลน์มาพูดคุยกับเราหน่อยบางคนก็รู้สึกบอกว่าไม่ค่อยสบายใจ
คือทำแบบนี้มันได้เหรอนะคะแต่ว่าฟังให้จบนะคะมันเกิดอะไรขึ้น
กรุณาฟังให้จบจบค่ะเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปพูดคุยกับเจ้าอาวาส
พระมหาอภิชาติกิติวรรณยูนะคะเราถามเจ้าอาวาสทำไมถึงกลายเป็นคลิปนี้ออกมา
ท่านบอกว่าท่านเป็นคนทำเองแหละทางเจ้าวัดบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ท่านบอกว่าบางคนดูแล้วตลกแต่ทางวัดรวมถึงตัวกระผมเนี่ยเครียดนะ
ตัวเจ้าอาวาสเครียดเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ทางวัดเนี่ยเจอเหตุการณ์ไฟตก
คือไฟไม่พอไฟกระชากอะค่ะเจอแบบนี้มานานนับปีแล้ว
ทั้งที่ว่าทางวัดจ่ายค่าไฟเดือนละประมาณสองหมื่นบาท
แต่กลับต้องเจอไฟฟ้าติดติดดับดับแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมอันนี้นี่ไม่ใช่ไฟดิสโก้นะคะ
เป็นไฟที่อยู่ในสาราวัดจริงแล้วมันก็กระพริบดับติดติดแบบนี้จริงนะคะ
ท่านบอกว่าเป็นแบบนี้มาเป็นปีแล้วแล้วที่สำคัญเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างล่ะ
พัดลมหลอดไฟปั๊มออกซิเจนในบ่อปลาครับพังเสียหายนี่ไง
พัดลมเนี่ยหลักฐานทนโทษที่โดนไฟกระชากแล้วมันพังเสียหาย
นี่คือความทุกข์ร้อนของวัดทุ่งสนุนที่เจ้าอาวาสเล่าให้เราฟังฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ ถามว่าเป็นบ่อยไหมเป็นบ่อยเป็นตลอดทั้งปีเป็นเรื่อยๆจนถือว่าเป็นประเพณีอาตมาเองก็เลยทำแบบขำๆลงใน
ใครไม่เคยเห็นศาลาวิบวับมาดูวัดเรานะฮะเนี่ยเพื่อผ่อนคลายความเครียดจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะเป็นเรื่องเครียดเพราะว่า เราจ่ายค่าไฟเยอะเดือนละ สองหมื่น กว่าบาททุกเดือนแล้วเราได้ไฟกระพริบมาใช้อย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาแต่ก็ทำใจนะเขาเรียกว่าทำดีได้ก็สบายใจทำใจได้ก็สบายดีนะ
ก็เลยทำเป็นขำๆไป
ฉันไม่แน่ใจว่าคนที่ไปดูคลิปเมื่อสักครู่แล้วก็ไม่ได้รู้ความจริงจากปากท่านแบบนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้มีการตั้งคำถามถึงความเหมาะสมเนี่ยพอฟังคำอธิบายชุดคำอธิบายจากท่านแล้วเนี่ย
จะรู้สึกเปลี่ยนความคิดบ้างไหมน่าเห็นใจนะคะ ใช่ค่ะ
ที่วัดเนี่ยเขาอยู่กันแบบนี้มาเป็นปีแล้ว
คำถามคือถ้าเกิดว่าท่านไม่ทำคลิปนี้ออกมาลักษณะคือเสียดสีสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้น
จะมีใครมาดูแลมาใส่ใจท่านหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดทางเจ้าหน้าที่เห็นบอกว่าลงพื้นที่ไปที่วัดแล้วนะคะ
ไปดูความทุกข์ร้อนของที่วัดแล้วค่ะ
ทีนี้เราก็ถามท่านต่อว่าเอ๊ะท่านก่อนหน้านี้ท่านเคยไปคุยกับทางการไฟฟ้าหรือไม่อย่างไร
ท่านบอกว่าเคยไปคุยแล้วทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของจังหวัดเนี่ย
ก็คือที่กำแพงเพชรเนี่ยแนะนำบอกว่าถ้าอยากให้ไฟฟ้าเสถียรก็คือติดตลอดใช้ได้ตลอด
ก็ต้องติดตั้งหม้อแปลงขนาดใหญ่ราคาเกือบ สามแสน บาท โอ้โห ก็ใช้ปัจจัยเยอะนะ ค่ะ
ท่านบอกว่าตอนนี้ทางวัดยังไม่มีปัจจัยพอที่จะซื้อ
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะทางวัดเท่านั้นนะคะที่เดือดร้อน
ชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงก็เดือดร้อนเหมือนกัน
ไฟฟ้าก็ติดติดดับแบบนี้เหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำเรื่องไปที่ทางอำเภอทางจังหวัดให้ลงพื้นที่มาช่วยเหลือแล้ว
ตอนนี้ยอมรับเลยนะคะว่าทางญาติโยมลำบากมากก็เลยทำคลิปนี้
เห็นไหมนี่นี่ไฟส่องสว่างของทางเดินนะคุณนึกออกไหม

ชาวบ้านเองก็เดือดร้อนไม่ใช่เฉพาะทางวัดนะคะ
จังหวัดกำแพงเพชรนายอำเภอแล้วก็ ทางจังหวัด

ไม่เห็นกันไม่เป็นข่าวปัญหามันก็ไม่มีการแก้ไขหรอก
มันก็ถูกแบบทับถมไปแบบนี้ นะฮะ ใช่ไปใต้ไปอยู่ใต้พรมไง

พึ่งโซเชียลเราเห็นเราก็นำเสนอข่าวจะได้เห็นกันเยอะ